อ่าฮะ เอออะอืมอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะเนี่ย

คุณพ่อหน้าตีบี้ทัศภาค

คือทำแบบนี้เขาบอกว่าเป็นวันว่าง

โอ้ตายแล้วกุ๊บกิ๊บชอบเทพิทักษ์ก็ไม่บอกเอาไปดูซิเป็นยังไง

มึงมัน
มือนมากอะเออแล้วดูไปทาแป้งมาไปทาแป้งมา

ดูแม่กูมองดี

นี่ไม่ต้องทาหน้าขาวไม่ต้องทาปากแดงนะ

รู้ป่ะเหมือนป่ะ
ไปดูไม่อึงอ่ากันต่อแล้วนะ
คือ ต้องบอกว่าเดินสายฮาก็ถ้าจะรุ่งแล้วนะ
ตอนนี้นะสำหรับหนุ่มบี้ทัศภาคนะคะ
เพราะว่าเชื่อเลยว่าอย่างน้อย
แม่ยกตัวจริงอย่างภรรยาสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย
เขาก็ต้องตามถือป้ายไฟเชียร์แน่
สังเกตจากเสียงหัวเราะผ่านคลิปวิดีโอ
ที่คุณสามีขอสวมวิญญาณเป็นเน็ตไอดอลชื่อดัง

ก๊อปปี้ท่าทางรวมไปถึงการพูดจามาซะ

ที่อยากเจอเทพิทักษ์มากจริงรู้ป่ะอาหาร
แล้วก็มีการติดแฮชแท็กอาฮะอาฮะหรือป่ะ
แล้วก็แฮสแท็กวันว่างเล่นตลกเอาใจเมียฮ่าฮ่าฮ่า
แล้วก็ติดแฮชแท็กไปที่ไอจีของพี่เทพพิทักษ์ด้วยนะ

เออเล่นไอจีแล้วรู้ป่ะอาหาร

นอกจากจะถูกใจภรรยาหุ่นจิ๋วคุณกุ๊บกิ๊บแล้ว
ก็น่าจะถูกใจเหล่าฟอลลอเวอร์ด้วยเช่นกันนะคุณ
เพราะว่ามียอดผู้เข้าชมกว่า สองแสนสี่หมื่น วิวแล้วนะคะ
ความคิดเห็นอีกเกือบพันข้อความเลย
ที่บอกว่าน่ารักแล้วก็เออเหมือนตลกอะ
คือพอมาคบกับกุ๊บกิ๊บเนี่ย
บีเริ่มมาทางสายหา
จริงบี้ก็มาแนวหล่ออยู่แล้วนะ
พอมาเจอกุ๊บกิ๊บไปไกลแล้วบี้
เออแต่ว่าหล่อด้วย ฮาด้วยเออ ความสนุก

รักนะอ่าฮะ รู้ปะ